ช่วงนี้เกิดไฟป่าในหลายพื้นที่นะครับ
รวมไปถึงพม่าในพื้นที่ที่ตรงข้ามกับจังหวัดตาก
ถึงว่าตอนนี้จะเริ่มคลี่คลายไปแล้วนะครับ
แต่ก็ยังคงมีควันไฟฟุ้งกระจายในหลายพื้นที่
สถานการณ์ก็ยังไม่เป็นที่น่าไว้วางใจนะครับ
ทำให้เจ้าของช้างกว่า ยี่สิบ เชือก
ที่เข้าไปรับจ้างชักลากไม้
ต้องอพยพช้างกลับเพราะกลัวจะได้รับผลกระทบ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ช้างไทยจากหมู่บ้านปูเตอร์อำเภอแม่สอด
และบ้านซอโออำเภอพบพระจังหวัดตาก

ที่เข้าไปรับจ้างชักลากไม้
ที่อำเภอซูการีและอำเภอวาเล่ใหม่

ทยอยข้ามแดนหลังผู้ว่าจ้างสั่งให้อพยพกลับมาก่อน
สาเหตุเกิดจากไฟที่ไหม้พื้นที่ป่าอย่างรุนแรง
ทำให้เกรงว่าอาจถูกปิดล้อมจนออกมาไม่ได้
จนเป็นอันตรายต่อช้างและควานช้าง
เนื่องจากไฟไหม้ลามไปทั่วพื้นที่
ซึ่งเป็นพิกัดที่นำช้างไปรับจ้างลากไม้
คาดว่าต้องใช้เวลา หนึ่งถึงสอง เดือน
รอให้สถานการณ์คลี่คลายจึงจะกลับไปรับจ้างได้เหมือนเดิม
สำหรับจุดเกิดเหตุเป็นพื้นที่การเกษตรประมาณ หนึ่งหมื่น ไร่
ถูกไฟป่าเผาวอดไปแล้วนับพันไร่
ส่วนใหญ่ปลูกข้าวโพดและเป็นช่วงที่กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตส่งขาย
ขณะเดียวกันไฟป่ายังส่งผลต่อเนื่องมาถึงฝั่งไทย
เพราะเกษตรกรได้จุดไฟเผาต่อสั่งข้าวโพด

หมอกควันและฝุ่นละอองฟุ้งกระจายไปทั่ว
นายประสงค์ล่าอ่อนนายอำเภอพบพระเปิดเผยว่า
ทางการพม่าสามารถควบคุมไฟป่าได้บางส่วนแล้ว
จึงประสานขอความร่วมมือให้ฝ่ายพม่า
วางมาตรการดูแลอย่างเข้มข้นขึ้น
เพื่อไม่ให้เกิดไฟป่าลุกลามข้ามประเทศ
ล่าสุดยังมีควันไฟฟุ้งกระจายในหลายพื้นที่
และถูกแรงลมพัดปลิวมาฝั่งไทย

กระจายทั่วเมืองชายแดน

มีอยู่ที่สถานีตรวจอากาศอำเภอแม่สอด
จึงไม่สามารถวัดค่าฝุ่นละอองที่อำเภอพบพระได้
หมอกควันไฟป่าของเราก็มีผลกระทบ ด้วยเช่นกันนะครับ

ในการที่จะเฝ้าระวังเรื่องปัญหาหมอกควันไฟป่าด้วยนะครับ
นี่คือปัญหาหนึ่งที่รวมทั้งเราขอความมือจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับ
ในการที่เฝ้าระวังไม่ให้จุดเผาพื้นที่ภาคการเกษตรนะครับ

แรงลมก็สามารถที่จะพัดเข้ามาในเขตพี่น้องฝั่งไทย

สถานการณ์ไฟป่าด้านอำเภอพบพระล่าสุดยังพบว่า
มีชาวบ้านลักลอบเผาเศษวัชพืชบางจุด
โดยชาวบ้านจะเผาบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนเพื่อปลูกกะลำปลี
จนทำให้ไฟลุกลามเป็นบริเวณกว้าง
ขณะนี้เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัด
และจัดตั้งชุดเคลื่อนที่เร็วออกดับไฟ
ไม่ให้ลุกลามขยายวงกว้างแล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน